คุณผู้ชมฮะที่จะพาไปทานเนี่ยเป็นผัดไทยเจ้าเด็ด

ติดตามพร้อมกันเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน

ผัดไทยนรกแตกผมอ้นผัดไทยนรกแตกครับ
ก็ปีนี้ปีที่ สิบเอ็ด ครับ ย่างเข้าปี สิบสอง
เมื่อก่อนเราทำงานประจำเหมือนกันอะ
แล้วก็พอออกมาลองขายผัดไทยดูแล้วกัน
พอทำอยู่ได้ประมาณสักหกเดือนแล้วมันดัง

เป็นคาบเกี่ยวครับระหว่างช่วงที่ดังกับช่วงไม่ดัง
ตอนนั้นยังเป็นผัดไทยชื่อว่าร้านหนูหนูผัดไทยอยู่
สโลแกนคือเล็กๆเวลาพี่ผัดอะพี่เปิดไฟสุดเลย

ยกขึ้นยกลงลูกค้าเห็นเข้าลูกค้าบอกว่า

ก็เลยกลายเป็นผัดไทยนรกแตกครับ
ทุกวันนี้ลูกค้าจะพูดเป็นเสียงเดียวกัน

เพราะว่ามีรสชาติที่เข้มข้นจัดจ้าน
แล้วก็เสิร์ฟในกระทะร้อนเหมือนอยู่ในนรกครับ

มันสวนทางกับผัดไทยดั้งเดิมไปเลยทีเดียว
แต่ว่ายังคงไว้ซึ่งวัตถุดิบ
แต่วิธีการทำงานมันไม่เหมือนเดิม
เขาจะค่อยๆทำค่อยๆงวนเส้นเบาๆใช่ป่ะ

แต่ของเรานี่ใช้ไฟแรงเน้นความรวดเร็ว

แต่เหนียวนุ่มมาด้วยแล้วก็แห้ง
มันเริ่มจากลูกค้าที่ร้านชอบกินเผ็ด

กระทะหนึ่งคือ หกถึงแปด จาน

ระหว่างอาหารไทยและก็ยุโรป
เคยทำซอสสปาเกตตี้ไอ้พวกเนี้ย
วิธีการทำของผัดไทยพี่คล้ายๆกัน
ปรับปรุงรสชาติให้เข้ากับปากคนไทยครับ
เส้นเราได้ของที่ดีอยู่แล้ว

ร้านผัดไทยที่ไหนจะเอาไปใช้แนะนำนะครับ

ปรุงกับหอมเจียวใบมะกรูดแล้วก็พริกครับ

ก็เป็นผัดไทยกุ้งกรอบที่ใส่กุ้งสดเข้าไป

ก็จะเพิ่มมาเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ปลากรอบปลาหมึกกรอบทรงเครื่อง
ทาโร่มโนลาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ

มีผัดไทยที่เพิ่มมาลูกค้าบางคนชอบทานพวก

ช่วงนี้กระแสรักสุขภาพเยอะครับ

พอไทยวุ้นเส้นก็จะหกสิบบาท อ๋อนี่เมนูอยู่
ตรงนี้ถ่ายไปเลยเออเนี่ยเนี่ยถ่ายเลย

แม็กซิมัมของเราไม่เกินสามร้อยจานครับ
มันเป็นมาตรฐานในการควบคุมคุณภาพของเรา
คือเราจะไม่ขายเยอะคือเหนื่อยเหนื่อยไปฮะ

ทุกครั้งที่มาแนะนำได้ครับว่าแบบไหนยังไงเนาะ

และพร้อมที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นไปนะครับ

ในส่วนร้านผัดไทยนรกแตกครับ
จะตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ วงเวียนใหญ่ครับ

ร้านเปิดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียว
สำหรับคนที่ชื่นชอบทานผัดไทยนะครับ
ถ้าคุณยังอยากลองผัดไทยที่อื่นอยู่

มันจะเป็นที่สุดท้ายของคุณ เพราะคุณจะกินที่อื่นไม่อร่อยอีก
ต้องไปลองนะ ผมชอบพ่อค้านะ แหมถ้าทานของเขาปั๊บเนี่ยจะทานของที่อื่นไม่อร่อยอีกเลยเห รอ โอ้ ค่ะ ถูกต้องเออเขาว่าอย่างนี้เขาท้าเลยเพราะ ฉะนั้นลองไปลองจ้าหิวแล้วจ้า อะ งั้นต้องไป ลองดู อะ งั้นอย่าหยุด